เรื่องต่อไปที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเกี่ยวข้องกับพระเหมือนกัน
คือเมื่อวานเกิดขึ้นแถวเยาวราชเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญเหมือนกัน
เพราะว่าพระถือมีดแล้วก็ไปไล่แทงชาวบ้าน
คนเจ็บเนี่ยเลือดท่วมเลยนะคะ
ก่อนที่จะมีคนเข้ามาพยายามห้าม
แล้วก็ไปถามถ่ายว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ เนี่ย ครับ
เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แถวเยาวราชคุณผู้ชมดูสิคะ ครับ
คือคนที่ไปช่วยใส่กางเกงสีส้มคือต่างชาตินะ

ส่วนพระที่ก่อเหตุยืนอยู่ใกล้ตรงนั้น
ใช่แล้วก็ภาพที่ทำเป็นสีเทาเนี่ยเราต้องเบลอเอาไว้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าเลือดคนเจ็บนี่เลือดอาบเลยนะคะ ครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพระอยู่ในอาการคุ้มคลั่ง
แล้วก็ถือมีดไล่ทำร้ายชาวบ้านเนี่ยค่ะ
ส่วนประชาชนที่อยู่เยาวราชและก็นักท่องเที่ยวเมื่อวาน
บอกโหตกอกตกใจอย่างมากเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ

แล้วก็สักพักหนึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บก็หมดสติ
ยืนไม่ไหวประคองร่างไม่ไหวแล้วก็หมดสติ
เลือดท่วมขนาดนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
แล้วก็ตำรวจก็เข้ามามารวบตัวพระรูปนี้ไว้ได้
เพราะว่าหลังจากก่อเหตุพระไม่ได้ไปไหนนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักช่วงประมาณสี่โมงครึ่งเมื่อวาน
ตอนเย็นๆนะคะที่เยาวราชแถวๆหน้าโรงแรมไชน่าทาวน์เลย
คนได้รับบาดเจ็บถูกมีดฟันเข้าที่คอนะคุณ
เป็นแผลลึกเลยแล้วก็ที่หัวก็โดนหลายจุดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยุงตัวนำส่งโรงพยาบาล
สภาพเลือดท่วมเลือดอาบแบบนี้ค่ะ

ไปตรวจสอบไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ไปเจอนายนารินอัคระโชติกะวนิช
อายุ สามสิบ ปี ได้รับบาดเจ็บเลือดอาบอยู่อะค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลกลาง

แล้วนอกจากนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้ว
ที่คุณผู้ชมเห็นคือ
นายนิวัฒน์ประจันตเซนอายุห้าสิบสี่ปี
คือแต่งกายด้วยชุดสงฆ์นะ

แล้วก็ไม่ได้สวมจีวอนคือเปลือยครึ่งท่อนนะคะ

ใส่เสื้อให้เรียบร้อยแล้วก็มาที่สอนอ
จากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์

บอกว่าผู้ต้องหาที่ถือมีดไล่แทงไล่ฟันเนี่ยนะคะ
บวชเป็นพระที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็มาเดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร

แล้ววันเกิดเหตุถามว่าไปทำอะไรล่ะแถวเยาวราช
พระรูปนี้มาซื้อของแถวเยาวราช
แล้วคนเจ็บเนี่ยนะคะก็เดินมาขอเงินพระ
พอเดินมาขอปั๊บพระไม่ให้รอบแรกนะ
แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็เดินหายไป
หลังจากนั้นเนี่ยเขาเดินกลับมาหาพระอีกรอบนึง
แต่ว่ารอบนี้คือปลดกระดุมนะ

ที่คอที่อกเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยพระเครื่องเต็มไปหมดเลย แล้วบอกกับพระว่าเนี่ยหนังเหนียว ฟันแทงไม่เข้า จังหวะนี้ ค่ะ
ให้พระนี่นะคะโมโห แล้วก็เอามีดปังตอที่ซื้อมาเตรียมจะมาทำกับข้าวเนี่ยนะหยิบออกมาจากย่ามเลยอะค่ะแล้วก็ฟันไปที่หัวฟันไปที่ต้นคออาการสาหัส
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุนี้แล้วเนี่ยพระไม่ได้ไปไหนยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยก็พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะคะพระเนี่ยบวชเป็นพระจริงๆ

คือพระจริงใช่ไหมตอนแรกคือในโลกโซเชียลเขาเอ๊ะพระปลอมหรือเปล่านะ
ไม่ใช่พระปลอมที่แบบว่าเอาสบงจีวอนมาใส่ไม่ใช่
เป็นพระจริงบวชจริงเมื่อต้นปีสามมกราที่ผ่านมา

ชาวเน็ตเขามีการแชร์ภาพของพระรูปหนึ่ง

เนื่องจากเป็นพระปลอมแล้วก็ไปยืนบินทบาท

แล้วก็มีการพกมีดยาวไว้กับตัว
โดยใช้ชื่อว่านิวัฒน์เหมือนกัน
เขาก็เลยแชร์กันไปนี่สงสัยเป็นพระปลอม
แล้วก็มาอารวาสที่เยาวราชหรือเปล่านะฮะ
แต่สรุปแล้วคืออันนี้เป็นพระจริงนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก่อน

วินมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ก็ถือกล้องถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ

ก็แจ้งข้อหาไปทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

แต่ว่ามันเอามาทำแบบนี้จริงก็ไม่ได้เหมือนไปเสมอไปเนี่ยนะคุณผู้ชม